เขาไปนำแน่ถ้ามีคนมีบุญกับปู่กับย่า
ผมจุดได้งวดไอ้ที่ถวายประทัดให้เขา
เนี่ย แล้วพี่เขาบอกว่า
ทีนี้มีเก้าห้ากับแปดห้า

ลูก มันไอปีที่แล้วมันออกแปดหาล่างไหมคะ แม่นบ่ ช่วงนี้ ไอ้งวดนี้แหละค่ะ ปีที่แล้วมันออกแปดหา งวดนี้ อ๋อ